ความบังเอิญมีอยู่จริงครับมีหนุ่มคนนึงเนี่ยเดินอยู่ที่วัดดี
มีรถอยู่สามคันปรากฏว่าทะเบียนรถเนี่ยเหมือนกันเป๊ะสามคันซ้อนฮะ
ไม่คิดจะพูดอะไรเลยใช่ไหม ให้ดูด้วยตา ให้ดูด้วยตา คือที่สุดแห่งความบังเอิญ เดินอยู่ในวัดดี อึ้งอยู่
เฮ้ยทำไมคันนี้มันหมายเลขมันคุ้นตาเหมือนเรา
เราแบบคาตายังไงอยู่เอ้าคันนี้ก็คุ้นตาหมายเลขเดียวกันฮะ
สามคันทะเบียนเดียวกันเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวอักษรเนี่ยคนละตัวอักษร
ขอไข่คอควายหนึ่งแปดสองหกก็เชียงใหม่
ใครจะคาดคิดว่าความบังเอิญมันไม่ควรจะมีอยู่จริง
ไม่ได้เป็นญาติใช่ไหมฮะ ไม่ได้คือตามรายงานไม่ได้บอกว่าตกลงแล้ว
สามคันนี้เขาเป็นพี่น้องญาติมิตรกันหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นเนี่ยคนที่อยู่ในเน็ตเนี่ยก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะ
เหมือนเป็นความบังเอิญจริงมาที่วัดวัดนี้
ในห่วงเวลาเดียวกันทะเบียนเดียวกันเลยคราวนี้เนี่ย
ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าไม่ฮานอยก็ต้องเวียงจันทร์แหละ หรือไม่ก็ต้องรัฐบาลใด
ได้ไหม เป็นไม่ได้เหมือนกันนะฮะอธิบายอีกทีหมายเลขทะเบียน
หนึ่งแปดสองหก ทะเบียนจังหวัดเดียวกันคือจังหวัด เชียงใหม่ฮะเชียงใหม่
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีรอบนี้เด็ดเด็ดขนาดไหน
เจ้าจ๋อชื่อว่าเจ้าละมุดเจ้าละมุดแจกเลขเด็ดชมด้วยตาท่าน
เนี่ยเขาพี่ๆเขาอุตส่าห์ให้เนี่ย เออมา เอาไหน เอาไหน เอาไหนอีกไหนอีก ไหนอีก ฮะ อันไหน อีก เดี๋ยวมัน เออ ใจถ้าปิดอะ อันไหนอีกสมมติเอาไหนอีกอันไหนอีกอ๋อ นี่เหรอ อันไเดี๋ยวปิดประต้องปิดประตู ห้องนั้นไหม ให้ ให้นาง อยู่ ศูนย์สามนะคะศูนย์สาม หนอีกสมมติเอาไหนอี
ก ฮะเอาอันใกล้ก่อนดีกว่า หนูเอาไหนอีกอันไหนอีก
โอ้ยสิบสามสี่แปด

ดจ้า ศูนย์

แล้วเจ้าละมุดก็นั่งกินเฉยเลย
เจ้าละมุดคงคิดในใจนี่กูศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก็มึงเอาผลไม้วางก็เข้ามากินไง ก็ไม่รู้แหละ เออ
ชาวบ้านมนุษย์มนุษย์เขามีความเชื่อแบบนี้
เห็นไหมมีนกอ้งนกเอี่ยงยังจิกล่องจิกเลข ครับ
รอบนี้เจ้าละมุดเนี่ยเป็นลิงอยู่แถวเขาวังเขาวังคือจังหวัดเพชรชบุรี
อ่าและเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่การชนกคลินิกเวชกรรม
มันคงมาบ่อยอะไอ้ละมุดเนี่ย ไม่มุดต้องเข้าใจนุชนะ
ทำไมฮะ ว่านุษย์เนี่ยต้องการอยากได้ตัวเลข
ใช่สิ แล้วช่วงนี้ของขาดด้วย แต่ละมุดหิวนะ
แต่พอมาถึงตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าสัญชาติยานคงจะหยิบอะไรใกล้มือ
เฮ้ยไม่จริงเห็นไหมด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของละมุด
มันเอื้อมไปหยิบตัวที่อยู่ขวาสุดซ้ายสุดของมันอะ
หยิบไปเรียบร้อยดังนั้นตัวเลขเนี่ยมีการแกว่งแกว่งเวียงเวียงเนี่ย
ไม่ได้เป็นไปตามที่มนุษย์นัดหมายเลย

รอบนี้ ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ้าละมุดให้เลขเด็ดเรียบร้อยแล้วนะฮะ